คุณผู้ชมทีนี้เวลาชาวนาเขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วพวกตอซังข้าวพวก ฟางเนี่ยเขาจะเผาใช่ไหมคะทีนี้เวลาเผาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือมลพิษไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า เขาบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะเขาจะใช้วิธีคืออัดแท่งค่ะอัดเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเอาไปขายเห็นไหมคะเป็นการ ครับ อาอืม ครับ
อย่ามาเผาเพราะเผาเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นมลพิษ
แล้วใครสูดดมเข้าไปก็คนในพื้นที่
ก็คนในประเทศไทยนะคะนี่ค่ะที่บ้านหนอง
หัววัวตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
นาข้าวหลายร้อยไร่นะคะได้มีการเก็บเกี่ยวผลผลิต
เหลือเพียงต่อสั่งข้าวนะคะทำให้เจ้าของรถ
เจ้าของรถอัดฟางข้าวเนี่ยเขาเข้ามาอัดต่อสั่งข้าว
เป็นฟางก้อน หลังจากที่มีการพูดคุยกับเจ้าของนา
ในการเข้ามาขอเหมาแปลงเพื่อซื้อต่อสั่งข้าว
แล้วมาอัดเป็นฟางข้าวอะนะคะ เจ้าของกิจการฟาร์มหมูคุณรัฐ
เตือนเตือนอายุสามสิบเอ็ดปีตอนนี้มีอาชีพเสริม
ก็คือขับรถอัดฟางก้าฟางข้าวเล่าบอกว่าช่วงนี้เนี่ยฟางอัดก้อน
เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากทั้งทางการเกษตรประสุสัตว์ฟาร์มโคนม
รวมไปถึงใช้กันฝนกันน้ำทำให้ช่วงนี้เนี่ย ฟางก้อนที่เขาอัดเป็นก้อนๆเนี่ย
ขายได้ในราคาดีขาดตลาดด้วยนะคะต้องเร่งหามาขายส่งค่ะ
ตอนนี้ตระเวนหาที่นาที่เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ต้องการกำจัดต่อสั่งข้าวทิ้งนะฮะ
เจ้าของที่นาเนี่ยเขาก็จะเหมาแปลงเลยใช่ไหมคะเหมาแปลงแล้วก็หลายรายที่ต้องการปรับหน้าดินเนี่ย
ก็จะเหมาทีเดียวโดยไม่ต้องเผาต่อสั่งข้าวหลังเก็บเกี่ยวและสำหรับเจ้าของที่นา
เจ้าของรถอัดฟางก้อนเนี่ยเขาจะเหมาในราคาที่คุยกัน
แล้วตกลงกันเขาก็ไปอัดอัดอัดไอ้ต่อสั่งข้าวนี่แหละค่ะ
ครับ นะคะ ก็ส่งขายอย่างที่บอกไปอะ
ทั้งเรื่องของการเกษตรประสุทธิ์ฟาร์มโคนมนะคะ
ใช้กันฝนกันน้ำสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะ

คือเขาเขาเคยเผาเผาแล้วมันลามไปทุ่งอื่น
มันลามไปทุ่งอื่นแล้วมันก็ลามไปทุ่งที่ยังไม่เกี่ยวข้าว
แล้วเขาก็โดนทั้งค่าปรับค่าอะไรหลายอย่างคือ
แล้วก็เอิญลามไปถึงเขาเรียกบ้านเล็กอะ
ที่อยู่ปลายนาน่ะกระท่อมเล็กปลายนาก็ไหม้ไปอีก
อย่างนี้ครับก็เสียหายไปเยอะเหมือนกัน
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เผาด้วย
เราก็ยังได้เงินจากการขายฟาง ในนาข้าวอีก
โอ้โหทุกอย่างนะเป็นเงินเป็นทองหมด

สุดท้ายมันกลายเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
ตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักแล้วด้วยอัดฟางเป็นก้อนแล้วไปขาย
อัดเป็นอัดต่อสั่งข้าวเนี่ยนะคะไปขายใช่ไหมไม่ต้องเผาด้วย
มีประโยชน์หมดนะครับเป็นเงินหมดนะครับฟางข้าวยันแกลบนะครับ